ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
ที่ไปเจอกระดูกคล้ายกับกระดูกมนุษย์นะลักษณะเหมือนถูกเผานั่งยางนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้วันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจสพนปลือที่ชนบุรีได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าไปพบศพถูกเผานั่งยาง
ความจริงถ้าจากถนนแล้วเข้าไปเจอเนี่ยไม่ไกลฮะประมาณสักห้าสิบเมตรเท่านั้น
นะจากริมถนนเข้าไปอะเมื่อวานนี้นะครับ
ตรงจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนพบลักษณะกระดูกมนุษย์เหมือนถูกเผานั่งยางนี่ฮะ
อยู่จุดท้ายป่านะครับเอารถเข้ามาหน่อยหนึ่งแล้วก็เดินต่อห้าสิบเมตร
มีร่องรอยการเผาเหลือเพียงกองเท่าฐานนะครับแล้วก็มีเศษกระดูกสภาพแตกละเอียดแล้ว
นะที่เกิดเหตุไม่เจอหลักฐานนะว่าผู้ตายเป็นใครนี่ครับ
ในกองเศษเท่าฐานต่างแล้วก็เศษกระดูกเนี่ย
มีเศษลวดรถยนต์นะเศษลวดของล้อรถยนต์นะครับ
คาดว่าคงถูกเผานั่งยาง น่าจะใช้ ล้อยางรถยนต์เนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสามเส้นนะครับแล้วคงจะถูกเผามานานแล้วกว่าหนึ่งเดือนนะฮะ
จากสภาพหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ท่านดูเศษลวดยางรถยนต์เนี่ย
เวลายางรถยนต์เอามาเผาอะ มันจะเหลือเศษลวดเป็นเส้นแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าใช้ยางสามเส้นนะครับ คนที่มาเจอเมื่อวานคือเขาบอกว่าเขา
จะมาเก็บเห็ดกันมาหาเห็ดอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็มาเจอพอดีนะครับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับจุดที่เจอลักษณะเศษกระดูกของมนุษย์ถูกเผานั่งยาง
ในซอยหนองไม้แก่นสิบเจ็ดนะถนนทางเข้าเนี่ย
เป็นลักษณะดินลูกรังนะครับท่านผู้ชมครับตลอดเส้นทางเป็นซอยตันนะครับ
ถ้าจะไปต่อเนี่ยมันจะบรรจบกับมอเตอร์เวย์สายเจ็ด
มาพตะพุธระยองไม่สามารถทะลุผ่านไปต่อได้
เพราะมันจะไปเจอรั้วของมอเตอร์เวย์กั้นอยู่แบบนี้ค่ะนี่เห็นไหมฮะ
ถ้าเดินมาต่อเนี่ยมันจะตันแบบนี้นะครับ จากปากซอยหนองไม้แก่นสิบเจ็ดเนี่ย
คุณภูริพัฒน์เดินดูต่อนะครับจะไปถึงปากทางเข้า
จุดที่เจอโครงกระดูกเนี่ยระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
คือต้องเดินเท้าเข้าไปในป่ารกประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ถึงจะเจอจุดเผานั่งยาง จุดแบบนี้ครับ
ถ้ามาเรื่อยเนี่ยมันมาได้ แต่ถ้าจะไปถึงจุดเผานั่งยางเนี่ย
ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณห้าสิบเมตรโดยรอบพื้นที่เนี่ย
เป็นป่ารกใกล้กับรั้วของมอเตอร์เวย์สักสองสามเมตร
นี่ฮะสภาพพื้นที่เป็นแบบนี้นะครับ เราเดินเข้าไปในป่าจุดดังกล่าวนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดไม่มีใครสังเกตจะไม่รู้นะฮะว่ามีการมาเผาอยู่แถวนี้
แต่ตรงนี้เจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานไปหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
แต่ยังหลงเหลือพวกเนี่ยฮะกองเท่าฐานอยู่นะครับ
ตรงนี้เป็นป่ารกทึบไม่มีใครเดินเข้าเดินออกด้วยนะครับ

ก็เป็นกองเท่าฐานกับเศษขดลวดที่ยังหลงเหลืออยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
จากที่เจ้าหน้าที่เก็บไปส่วนใหญ่แล้วนะครับ
กระดูกกับเศษยางต่างตำรวจนำไปตรวจพิสูจน์แล้วนะฮะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับพยานคนหนึ่งที่เขามาเจอโครงกระดูกนะครับ

บอกว่าเมื่อวันที่หกมิถุนายนวันนั้นมาหาเห็ดที่ป่าแถวนี้นะฮะ

ตอนนั้นเดินอยู่ในป่าสักพักรู้สึกเหนื่อย
แล้วก็มีลมพัดเข้ามาที่ตัว ก็เลยเดินไปทางช่องลมดังกล่าว
เพราะว่าเหนื่อยจะได้รับลมเย็น
แล้วก็ไปเจอกับเศษคล้ายโครงกระดูกแล้วก็กองขี้เท่าแล้วก็มีขดลวดนะ
เขาก็เลยเรียกแฟนมาดูแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้
ตอนนั้นยังไม่ได้แจ้งตำรวจเพราะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะยังไม่มั่นใจ
พอกลับออกมาก็ไปบอกเพื่อนบ้านว่าเออเจอแบบนี้ ก็เลยมาดูกัน
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาดูเพราะว่าคิดว่าสงสัยจะเป็นกระดูกมนุษย์แล้วล่ะ ค่ะ

มันเป็นป่ายูคาครับ
เข้าไปหาเราก็ได้เห็ดอยู่ประมาณสิบกว่าดอกนี่แหละ
มันมีเป็นมันเป็นช่องลมเข้ามา
ผมก็ทำไมลมตรงนี้มันแรงจังผมก็เลยเดินไปกำลังหาเห็ดมันเหนื่อยไง
หายใจไม่ค่อยออกด้วยอยู่ในป่าเนอะ
ก็เดินออกไปเพื่อจะไปสูดอากาศแหละพูดง่ายจะไปสูดอากาศให้หายใจโล่งหน่อย
พอตอนนี้เราออกไปแล้วเห็นมันเป็นกองดำ
คิดว่าใครเอาทองแดงมาเผา
ใจที่แรกเลยคิดแบบนั้นเลยว่าพวกวัยรุ่นพวกอะไรอย่างนี้เอาทองแดงมาเผาหรือเปล่า
พอเดินเข้าไปใกล้แล้วตอนนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทองแดง

เผายางรถแล้วก็พอก้มไปมันก็มีแต่กระดูก

เนี่ยครับคนที่เขาเจอศพคนแรกยังบอกกับเรานะครับว่า
มันก็มีเรื่องน่าแปลกใจเกิดขึ้นนะฮะ
เพราะว่าหมาหอนตลอดทั้งคืนผิดปกติไปจากทุกวันนะ
คือทำให้เขากับแฟนสาวคืนนั้นเนี่ยหลังจากไปเจอมาเนี่ยนอนไม่หลับเลยฮะ อ่า
ยังไม่ได้บอกตำรวจยังไม่ได้บอกกู้ภัย

นะหมาหอนทั้งคืน เพื่อนข้างบ้านที่พาไปดูโครงกระดูกด้วยกันนะครับ

บอกว่าหลังจากที่ตัวเองกับเพื่อนบ้านไปเจอมาก่อนเนี่ยนะ
ตัวเองก็ได้เอาขี้เท่าตรงจุดที่เจอศพขึ้นมา
แล้วก็บอกว่าให้มาเข้าฝันด้วยนะ
ถ้าเกิดเป็นโครงกระดูกมนุษย์จริง
แล้วก็มีคนมาเข้าฝันจริง
สิ่งที่มาเข้าฝันเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ผมยาวรูปร่างเล็กอายุไม่น่าจะถึงยี่สิบด้วยซ้ำ
อุ้มลูกวัยแบบเบาะมาด้วย
ซึ่งเขาคาดว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้เสียชีวิต

เด็กคนนี้ที่อุ้มมาเนี่ยแบบเบาะเนี่ยอาจจะอยู่ในท้องก็ได้
หลังจากนั้นผู้หญิงคนนี้ในฝันเนี่ยมาบอกกับเขาว่า
ให้ช่วยหนูหน่อย หนูอยากกลับบ้าน
นี่ฮะ แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
สิ่งที่เขาอยากบอกกับผู้หญิงที่มาเข้าฝันก็คืออยากบอกว่า
ให้มาเข้าฝันเขาอีกสักรอบได้ไหม
ให้มาบอกเพิ่มหน่อยว่าใครเป็นคนทำ ค่ะ
ใครพามาทำร้ายมาเผานั่งยางแบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยเหลือต่อเอง
เพราะว่าผมไปตรงที่เขาตายใช่ไหม

ว่าถ้าเป็นคนมีวิญญาณคนตายจริงให้กลับบ้านไปเข้าฝัน

ครับใช่แล้วก่อนที่ผมฝันผมไปตอนไปดูวันขี้เท่าคนอะ

คือเราเราไปไปก่อนว่างั้น ครับใช่แล้ว กลับมาฝัน

อายุยังไม่ถึงยี่สิบเพราะว่าเขาอยากกลับบ้าน

ก็เลยว่าลุงนุ้ยกลับบ้านพานุกลับบ้าน
เขาบอกอย่างนี้ ลุงอยากจะบอกอะไรกับเขาไหม ก็อยากจะบอกว่าให้ มันก็ฝันอีกครั้งหนึ่ง
ถูกเผานั่งยางนะคะตามภาพหน้าจอตรงนี้จะพบว่า
มีเพียงทางเข้าทางเดียวก็คือ

หนองไม้แก่นสิบเจ็ด ถ้าสำรวจเส้นทางนับจากจุดที่พบโครงกระดูก
ไปประมาณร้อยเมตรนะคะ จะมีบ้านของประชาชนชาวบ้านอะไรตั้งกันอยู่ ครับ
แล้วถัดไปอีกประมาณห้าสิบเมตรมีร้านกาแฟคูณคาเฟ่
ออกไปประมาณร้อยเมตรมีโรงงานสยามบัคที่เลี้ยงแมลงส่งออก
นี่นะคะ ทางโรงงานนะคะมีกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
อยู่ด้านหน้าของโรงงานส่องออกไปเห็นถนน
ทางไปจุดที่พบโครงกระดูกที่ถูกเผานั่งยางนะคะ
เจ้าของโรงงานเอาภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าโรงงานให้ทีมข่าวดู
ภาพจากกล้องวงจรปิดตัวนี้บันทึกภาพช่วงกลางวันและกลางคืนเอาไว้ชัดเจน
แต่ปัญหาคือเราไม่รู้ไงคะว่าช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุมันคือวันไหนช่วงเวลาไหน
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดคือชัดแบบนี้เลยนะ
เจ้าของโรงงานบอกว่ากล้องวงจรปิดตัวนี้บันทึกภาพได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน
ครับ แต่ถ้าจะดูย้อนหลังแบบเป็นเดือนนะคะ
ต้องติดต่อฝ่ายเทคนิคอีกทีว่าย้อนดูได้ไหมอืม
ตอนนี้ยังไม่มีตำรวจมาติดต่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
นี่ภาพกลางคืนเปรียบเทียบให้ดู โอ้แต่มันต้องไปไล่ดูอะ
ใช่ช่วงเวลาด้วยไงไม่รู้ว่าช่วงไหนยังไง ครับ
เจ้าของโรงงานให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะเมื่อสองสามเดือนก่อน
เป็นช่วงหน้าแรง ตัวเจ้าของโรงงานกับคนงานก็สังเกตเห็นเปลวไฟมาจากป่า
ตอนนั้นคิดว่าเป็นไฟไหม้ป่าธรรมดาไม่ได้คิดอะไร
แต่มีการไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดับไฟแต่ว่าโชคดีค่ะฝนตก
ไฟมันเลยดับไปก่อนก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช่ไฟที่เผานั่งยางหรือเปล่า
อืม
คือเราเป็นห่วงพนักงานเรามากกว่าค่ะเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีไม่
แทบจะไม่มีคนสัญจรแล้วก็เป็นทางขลุขระ

ส่วนหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจส่งชิ้นส่วนของกระดูกนะฮะไปให้สถาบันนิติเวช

ว่าจะเป็นชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์หรือว่าจะเป็นของสัตว์หรือว่าอะไรยังไงกันแน่นะครับ
ถ้าเป็นชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์จริงเนี่ยทีนี้ก็จะขยายผลต่อแล้วนะครับ
ก็จะไปไล่เก็บรายละเอียดหาเบาะแสต่อนะครับ
ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
ส่วนพยานหลักฐานอื่นทางกองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจจังหวัดชนบุรี
ได้นำไปตรวจพิสูจน์เพื่อเก็บรายละเอียดร่องรอยพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ตอนนี้รอผลทางกระดูกก่อนว่าเป็นของมนุษย์หรือเปล่านะ
ชุดสืบสวนตอนนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
บริเวณโดยรอบพื้นที่ก็ไปตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว
ตอนนี้ยังไม่พบเบาะแสต้องสงสัยนะครับ
เนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่เปลี่ยว
ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนด้วยนะครับ
แล้วก็ติดกับถนนหลวงสายเจ็ดตอนหกก็คือมอเตอร์เวย์พัทยามับตะพุธ
ซึ่งเพิ่งเปิดใช้งานได้เพียงไม่นานนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปไล่ดูต่ออีกนะครับ
ถ้าใครคิดว่ามีญาติมีพี่น้องมีบุคคลศูนย์หายนะฮะ
ท่านแจ้งเพิ่มเติมได้ที่สพนปลือ
หรือว่าทุกสถานีตำรวจในพื้นที่ชนบุรีนะครับ
ถ้าท่านคิดว่าสงสัยว่าศูนย์หายไปแล้วอาจจะเป็นศพ